เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

ตำรวจสพคลองหลวงได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเหตุคนถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยค่ะ
นายดิเรกสุขใสอายุห้าสิบปี

เสื้อวินสีเหลืองเบอร์สิบเอ็ดนวรรณครหอพักอมรนครชัยศรี
ถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ซ้ายและราวนมซ้ายสองนัด
จมกองเลือดหายใจรวยรินอยู่ที่หลังวินนะคะ
พยายามปั๊มหัวใจส่งโรงพยาบาลแต่กระสุนโดนจุดสำคัญคุณผู้ชม
นายดิเรกเสียชีวิตนะคะ
คนก่อเหตุคือนายสุเทพอุ่นเมืองอายุสี่สิบสองปี

ตำรวจได้รับแจ้งจากผู้หญิงคนนึงที่เขาบอกว่าเขาเป็นภรรยาของนายสุเทพผู้ต้องหา
นายสุเทพจะมอบตัวกับตำรวจ
ก็เนี่ยให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัวที่บ้านเพื่อนในเขตลาดกระบัง

นายสุเทพผู้ต้องหาก็มอบตัวนะคะ
เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนเก้ามมมอบให้กับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพคลองหลวง
แล้วก็รับสารภาพว่าฆ่านายดิเรกจริงสาเหตุก็คือทะเลาะวิวาทค่ะ
พอมอบตัวเมื่อคืนวันนี้ช่วงบ่าย
ตำรวจก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
นี่ค่ะ คนไปมุงดูกันเยอะมาก
ผู้ต้องหารับ สารภาพว่า ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
ผู้ตายมีเรื่องกับลูกชายของผู้ต้องหาที่ขับวินอยู่วินเดียวกัน
สาเหตุคือกินเหล้าเมาแล้วทะเลาะกัน
ผู้ตายโทรหานายสุเทพบอกว่าให้ออกมาเคลียร์ปัญหาหน่อย
พอขี่รถจักรยานยนต์มาถึง
ก็เดินเข้าไปหารุ่นน้องของผู้ตายนั่งอยู่ในเต็นท์
มีการชักมีดชักปืนออกมาข่มขู่กัน

คว้ามีดที่เสียบอยู่ตรงหลังคาเต็นต์
แล้วก็ฟันเข้าที่มือขวาของเขา
เขาก็วิ่งหนีไปข้างกำแพง
อันนี้คือคำให้การของผู้ต้องหานะคะของนายสุเทพนะคะ
นายสุเทพบอกว่าจู่ผู้ตายโผล่มาจากหลังกำแพงเฉยเลย
เอามีดฟันไปที่ไทยทอยเขาก่อนครั้งหนึ่ง
เขาก็เลยตัดสินใจควักปืนที่พกมาเหน็บอยู่ที่เอวอะค่ะ
ยิงไปข้างลำตัวของผู้ตายนัดหนึ่ง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ผมยังไม่รู้เลยพี่ผมเข้าบ้านผมจะนอนแล้วไม่รู้ว่าโทรตามผมมาโวยวายผม คนตายครับ คนตาย โวยวายว่า อะไรแบบเมาครับประมาณว่ามึงอยู่ไหนอะไรเงี้ยแบบประมาณนี้ เรื่องลูกชายครับผมไม่ได้ตั้งใจแล้วยิงโดนไหนผมยังไม่รู้เลยครับคือพอโดนฟันโป้ลูกลูกชายใช่ไหม คนตาย งคือผมก็หันไปผมก็
ผู้ต้องหาก็อ้างว่าผู้ตายทะเลาะกับลูกชายของเขา
แล้วผู้ตายก็โทรไปหาเขาว่าให้ออกมาเคลียร์กันหน่อย
พอออกมาเคลียร์อ้างว่าตัวเองโดนฟันก่อน
ก็เลยเอาปืนที่พกมายิงใส่ไม่รู้ว่ายิงไปโดนตรงไหนด้วยซ้ำ

ผู้เสียชีวิตค่ะญาติก็นำร่างไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในที่เกิดเหตุก่อนนะคะ ก็นางสายสุนีผาสุขขันอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นภรรยาของผู้ตายเล่าให้ฟังว่าสามีเป็นคนนิสัยดีค่ะมีแต่คนรัก
ปกติเธอกับสามีก็อยู่กินกันภายในห้องเช่าย่านนวรรณคร

ก็เลยกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

เธอเลยบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะอยู่ยังไงต่อ

ลูกก็ยังเล็กแค่เจ็ดขวบค่ะ
ศพของผู้ตายญาติก็นำไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดลบบุรีนะคะ

ส่วนด้านคดีความตำรวจตั้งข้อหานายสุเทพ

ก็จะมีการนำตัวไปฝากขังต่อสารในวันพรุ่งนี้นะคะ